คนก็มีอายุยืนขึ้นรวมถึงประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าหลายคนก็ยังคงที่จะสามารถทำงานได้
หลายรายนอกจากจะมากประสบการณ์แล้วยังมีใจรักงาน

โดยเฉพาะภาคการบริการและการท่องเที่ยวนะครับ
จะมีผู้ประกอบการโรงแรมต่อสัญญาจ้างวัยเกษียณ
เพราะว่านอกจากจะเป็นการเสริมจุดแข็งให้กับองค์กรจากการส่งต่อความรู้
ให้พนักงานรุ่นใหม่ก็ยังเป็นการสร้างอาชีพ
แล้วก็รายได้ให้กับผู้สูงอายุตามนโยบายของรัฐบาล
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเคมิกาพรมพันธ์ใจ
การดูแลเอาใจใส่ผู้เข้าพักในโรงแรม พูดคุย ทักทาย
และจดจำรายละเอียดเล็กน้อยที่ผู้เข้าพักชื่นชอบ
เพื่อบริการให้เกิดความประทับใจ
เป็นหน้าที่ของนายพลเจริญพงศ์พนักงานวัยเกษียณ
ตำแหน่งงานผู้จัดการลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม
ที่ทำมาเป็นปีที่สี่หลังจากเกษียณอายุงาน
ซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมแต่มีการจัดสรรชั่วโมงการทำงานให้เหมาะสมกับวัยค่ะ
เขาก็เลยให้ย้ายผมโยกมาอยู่ตำแหน่งที่ว่าเป็น Guest Relation
คอยดูแลแขกสำหรับแขกผู้ใหญ่แขกเก่าๆ
ที่กลับมาพักนี่งานก็เบาขึ้น
คือเขาก็ support ตรงนี้ คือช่วยเหลือให้ไม่ต้องทำงานอย่างห้องอาหารนี่มันมันค่อนข้างหนัก
พนักงานส่วนใหญ่ที่นี่มีประสบการณ์ทำงานสูง
ปัจจุบันมีพนักงานที่ต่อสัญญาหลังเกษียณทั้งหมด สิบเอ็ด คน
อย่างนางคมคายสร้อยทองวัยหกสิบเอ็ดปี
มองว่าการทำงานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
แม้จะเลยวัยเกษียณแล้วก็ตาม
ที่นี่มีองค์กรที่ดี
แล้วหัวหน้าเจ้านายให้สวัสดิการดี

แล้วก็เจ้านายเห็นมีความสำคัญของพนักงานที่นี่
เอาใจใส่ ดูแลทุกอย่างค่ะ
คนเหล่านี้ยังเป็นจุดแข็งให้กับโรงแรมท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ผู้บริหารมองว่าพนักงานรุ่นเก่าจะมีความจงรักภักดีต่อองค์กรสูง มีใจรักบริการ
และยังเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดให้แก่พนักงานรุ่นใหม่ๆค่ะ
อันนี้คือเป้าหมายหลักเลยสาเหตุที่เก็บเขาไว้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆอยากให้เขาเป็นอาจารย์จริงๆ
นะครับและถ่ายทอดประสบการณ์บางอย่างเนี่ย ไม่มีสอนอยู่ในโรงเรียนการโรงแรม
แม้แต่ผมเนี่ยยังไม่สามารถสอนได้ มันสร้างสมนะฮะแล้วมันหล่อหลอมมาเป็นเขา
แล้วตรงนี้แหละเป็นจุดที่เขาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเด็กรุ่นใหม่
นะครับเอามาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะฮะที่เก็บเก็บพวกเขาไว้ครับ
การจ้างงานวัยเกษียณจะต่อสัญญาแบบปีต่อปี
ซึ่งเท่ากับว่าวัยเกษียณที่กลับมาทำงานก็จะได้รับเงินบำเน็ตก่อนหนึ่งก้อน
และเงินเดือนตามการจ้างงานค่ะ
โดยถึงเอ่อเมื่อถึงสิ้นปี ก็ยังมีการปรับเงินเดือนขึ้นประจำปี แล้วก็จ่ายเงินโบนัสด้วย
ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับผู้สูงอายุ
ขณะเดียวกันยังเป็นการขานรับนโยบายรัฐบาลที่สนับสนุนให้ภาคเอกชนรับผู้สูงอายุเข้าทำงาน
โดยเตรียมออกมาตรการให้เอกชนนำค่าใช้จ่ายสำหรับจ้างผู้สูงอายุมาหักลดหย่อนภาษีได้สองเท่าเพื่อจูงใจค่ะ
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน